ไปดูคนที่เขารวยระดับเก้าสิบล้านกับสามสิบล้านมาเจอกัน
แต่ว่าการเจอกันครั้งนี้เป็นการเหมือนมาเยี่ยมไข้
เจ๊อ๋อเก้าสิบล้านมาให้กำลังใจเสียปาน
เสียปานสามสิบล้าน เพิ่งจะรู้ฮะนึกว่าเป็นโรคหัวใจอย่างเดียว
เสียปานเนี่ยคนใส่หมวกเนี่ยออกมาเปิดเผย
เสียงสั่นเคลือเลย ผมเนี่ยนะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้ว
โอ้ เนี่ยฮะ คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
นางวันนาลีปัญญาสัยหรือว่าเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านนะครับ
ชาวกุมภาวะปีอุดรธานีนะครับ
ที่เคยดวงเฮงสุดถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งพฤศจิกายน

เลขที่ถูกอะหนึ่งสี่เก้าแปดสี่ศูนย์ นะฮะ

เอาสิบห้าฉบับขอไปฮะ
ฉบับจำนวนเก้าสิบล้านบาทนะครับ
เยี่ยมใครไปเยี่ยมคนขวามือ
ยงยุทธ์แก้วสวนจิกหรือเสียปานสามสิบล้าน

คนนี้ก็ดวงเฮงสุดเหมือนกันถูก
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
นะครับเลขที่เขาถูกในเจ็ดสี่สามหนึ่งสี่แปดห้า

แล้วก็เป็นร้านอาหารตามสั่งที่บ้านหนองบ่อหมู่สิบสี่
ตะบนหนองหานอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนี่
นี่นี่มาแล้วเจ๊อ๋อมาไหว้ไหว้รอบเลยนี่ฮะเสี่ยปานเจ้าถิ่นก็ต้อนรับนะครับคือเจ๊อ๋อเนี่ยไปให้กำลังใจหลังจากเสี่ยปานออกมาเปิดเผยบอกว่าป่วยหนัก
บอกเลยคุณมีอะไรคุณอยากทำคุณรีบทำนะ
คุณมีเวลาประมาณหนึ่งปีหมอบอกแบบนี้เลยฮะ

ตามที่เป็นข่าวใหญ่โตไปก่อนหน้านี้
ส่วนตัวเจ๊อ๋อเนี่ยก็เพิ่งมีข่าวออกมาบอกว่า
โอ้ยเก้าสิบล้านเนี่ยเงินฉันหมดแล้วนะ
เงินฉันหมดแล้วนะแต่ฉันยังมีความสุขอยู่

ปานก็ยกน้ำยกท่ามาต้อนรับนะฮะ
คนไทยเป็นแบบนี้แหละอ้าวนี่เจ๊อ๋อทำอะไรอะเนี่ย

เจ๊อ๋อลวกก๋วยเตี๋ยวเองเลยนะครับ
มีการหยอกล้อพูดคุยกับเสียปานนะครับ
เสียปานก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส

แต่คราวนี้พอถามเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยและเรื่องการขายบ้าน
เสียปานบอกเจ๊อ๋อบอกว่า เจ๊ ผมเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย นะ
ก็ ให้กำลังใจเสียปานนะเสียอ๋อบอกอย่าคิดมากนะฮะ
คืออย่าเก็บไปคิดไอ้คำพูดของคนไม่หวังดีเนี่ยนะ
มีกำลังใจดีกว่าให้กำลังใจเสียปานให้หายป่วยดีกว่า
จากนั้นเจ๊อ๋อก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ครับ
หิวคงหิวแหละดูออกเพราะลุกไปลวกก๋วยเตี๋ยวเลยนะฮะ
ปานบอกเดี๋ยวมื้อนี้เลี้ยงเอง
ส่วนเจ๊อ๋อก็ซื้อของมาฝากเหมือนกันนะฮะ
รู้สึกว่าถ้าดูเหมือนจะเป็นฝรั่งแช่บ๊วยนะครับ
ก็มานั่งกินกันด้วยความสนิทสนมนี่นี่ใช่ไหมเนี่ย

เจ๊อ๋อบอกเสียปานบอกสู้ต่อนะเสีย
และสิ่งที่เราต้องเรียนรู้มันเข้ามาอีกเยอะ
อย่าคิดว่ามันเข้ามาทำลายให้คิดว่าทุกสิ่งที่เข้ามาเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามเราต้องสู้กับมัน
เพราะเทวดาให้เราเกิดมาแล้วเสียอ๋อบอกแบบนั้น
เราไม่ได้เกิดมาเป็นคนได้ง่ายนะนะฮะ
อะไรที่เข้ามามีทั้งมุมดีและมุมร้ายนะครับ
ต้องสู้ย้ำว่าต้องสู้ให้เรามีชีวิตยืนยาวต่อไป
อย่าไปคิดอะไรมากเอาฟังเจ๊อ๋อให้กำลังใจเสียปานหน่อยครับ
ก็คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เนอะ สิ่งที่เราต้องต่อสู้ แม่นครับ
อย่าคิดว่ามันเข้ามาทำลายให้คิดซะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา
จะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ ให้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องสู้กับมัน
เพราะว่าเทวดาเพิ่นให้หมู่เฮาเกิดมาแล้วเด้มัน
เกิดมาเป็นคนง่ายๆเด้อ เทวดา
เกิดมาแล้วอะอีหยังที่เขามาหาเฮาน่ะ จะเป็นแบบมุมดีมุมบ่ดีอะ คือมันเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาต้องต่อสู้
เฮ็ดให้เราต้องมีชีวิตยืนยาวต่อไป
เอาเสียปานบอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะดีใจที่เจ๊อ๋อเก้าสิบล้านมาเยี่ยม
แล้วมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวด้วยรู้สึกตื่นเต้นดีใจ
ตัวจริงไม่ถือตัวเลยนะทำให้มีแรงสู้
และเพิ่มความหนักแน่นขึ้นมาอีก
คือเขาบอกว่าเขาไม่สนใจกระแสของสังคมหรอก
เป็นตัวของตัวเองเถอะจะสู้เพื่อลูก
จะอยู่ให้นานที่สุดอันนี้เสียปานบอกนะ
เท่าที่จะอยู่ได้จะทำทุกอย่างเพื่อลูกแล้ว
เพราะตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
คุณภูริพัฒน์บุญนินครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
ไปคุยกับเสียปานนะฮะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในอำเภอหนองหานอุดรธานีเนี่ย
หลังจากที่เมื่อวานนี้เจ๊อ๋อเนี่ยมาเยี่ยม
โดยเสียปานเนี่ยช่วยพี่สาวขายก๋วยเตี๋ยวครับ
แล้วก็อาหารตามสั่งเป็นประจำทุกวัน
ขอไปฮะมีหมอนไว้นอนเท่านั้นนะครับใช้ชีวิตสมถะ
บ้านที่สร้างก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้กลับไปหรอก
บ้านสวยที่ที่ประกาศขายเนี่ยใช้ชีวิตแบบนี้มาเกือบปีแล้ว
ปานเปิดใจกับเราต่อบอกว่าชีวิตตอนนี้กำลังทุกข์ระทมอย่างที่สุด
ถึงแม้จะมีเงินจากการถูกลอตเตอรี่เป็นสิบล้านแต่สุขภาพตอนนี้ย่ำแย่
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาโกหกคนอื่นว่าเขาสบายดีไม่ได้เป็นอะไร
เพราะว่ากลัวจะถูกคนอื่นซ้ำเติมจะถูกนินทาแต่ทุกวันนี้ยอมรับแล้วนะครับ
แล้วกล้าที่ออกจะออกมาบอกความจริง ว่าตัวเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
แล้วก็เป็นโรคหัวใจด้วย ทุกวันนี้เสี่ยปานบอกปลงแล้วปลงกับทุกสิ่งทุกอย่าง
แม้จะยังมีเงินแต่ก็มาช่วยพี่สาวขายก๋วยเตี๋ยว
มาล้างถ้วยล้างจานเก็บโต๊ะเพราะเหลือกันแค่สองคน
ส่วนอาการป่วยเนี่ยหมอบอกไม่มีทางรักษาแล้วจริง

หลังจากนี้ทุกอย่างวางแผนเพื่อลูกครับ ไม่อยากให้คนรู้กลัวการซ้ำเติม จากกระแสสังคมครับ คน ใช่อย่าสมน้ำหน้าผมเยอะ ผมยิ่งเป็นโรคหัวใจผมก็ไม่อยากรับรู้มาก

คราวนี้ผมมาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนี่มันเลยมาพ่วงกัน
มันลามตรงนั้นแล้ว ใช่มันลามแล้ว

ตอนนี้ก็คือว่าประคับประคองให้มีชีวิตอยู่ไปวัน
บอกแล้วว่าอยู่ได้ประมาณปีนึง
ใช่ครับแต่หลายเดือนแล้วนะ

ไม่งั้นผมคงรอดมาไม่ได้ครับเพราะว่า

แถวทะเลบัวแดงบ้านลูกชายนะครับ

ผมจะทำกิจการเล็กไว้ให้กับลูก
เพราะว่าเผื่อว่าวันใดที่ไม่มีผม

ผมต้องส่งเงินเดือนให้แกทุกเดือนเดือนละเจ็ดพัน
เดือนละหมื่น ให้ลูกตลอด

ผมเพิ่งซื้อเค้กก้อนใหญ่ให้ลูกเอง

ให้เกียรติมา ให้เกียรติมา

ไม่รู้เลยครับเห็นแต่นั้นเห็นเห็นแต่อยู่ในข่าว

ผมยอมรับแกเป็นคนตรง คนอย่างนี้อย่างนี้น่านับถือเลยสำหรับ

คุณผู้ชมคิดใช่ไหม หลายคนคิดแต่อาจจะไม่กล้าถาม
เสียปานที่มันเป็นทุกอย่างนี้ทุกขลาบหรือเปล่า
เสียปานยอมรับครับ มันคงใช่แหละทุกขลาภที่เกิดขึ้นกับเขา
แล้วก็มีคนมารบกวนขอหยิบยืมเงินตลอดเลยหนักที่สุด
เคยถูกแก๊งคนมีสีมาอุ้มนะอุ้มจะยัดยาน่ะจะรีดไถเงิน
เพราะดีนะทำไม่สำเร็จได้ตำรวจภูทรหนองหานช่วยเอาไว้
หลังจากนั้นเขาบอกเขาระวังตัวตลอดเลยนะฮะ
ช่วยคนทำบุญนะฮะทำบุญกับคนเร่ร่อนยากไร้
ตอนนี้มีเงินทั้งหมดก็เก็บไว้ให้ลูกเจ็ดขวบคือถ้าเขาเป็นอะไรไปลูกจะได้ไม่ลำบากส่วนเรื่องเมียเขาบอกไม่คิด
เวลาที่เหลือลูกเท่านั้นเสียปานทิ้งท้ายไว้ครับ